ส่วนเรื่องของการส่งเสริมการศึกษากับโรงเรียนไทยรัฐวิทยา

เพราะเมื่อวานี้มูลที่ไทยรัฐมอบอาคารกัมพลวัชรพล
ซึ่งเป็นอาคารเรียนหลังใหม่ของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา๕๘
จังหวัดอุทัยธานีแล้วครับ
นายการุณสกุลประดิษฐ์เลขาธิการกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
รับมอบอาคารกัมพลวัชรพลอาคารเรียนหลังใหม่ของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
ห้วยคดสามัคคีหมู่สามตำบลห้วยคดอำเภอห้วยคดจังหวัดอุทัยธานี
นี่หลังใหม่แบบนี้เด็กนักเรียนก็ดีใจนะครับ
โดยมีนายมานิดสุขสมจิตบรรณาธิการอาวุโสหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
และกรรมการบริหารมูลที่ไทยรัฐนายเชนโภชนุกูล
เลขาธิการมูลที่ไทยรัฐร่วมพิธีเพื่อสร้างโอกาสให้เยาวชนในถิ่นธุรกันดาล
ได้มีสถานที่เรียนที่มั่นคงแข็งแรงด้วยนะครับ
โดยมูลที่ไทยรัฐได้สนับสนุนงบประมาณ สาม ล้านแปดแสนห้าหมื่น บาท
ใช้ในการก่อสร้างอาคารหลังนี้จนแล้วเสร็จแล้วก็ทำพิธีมอบนะครับ
ปัจจุบันโรงเรียนแห่งนี้เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง
ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด คน
คณะครูและผู้บริหารรวมทั้งสิ้น สิบสอง คน
เมื่อวานนี้พิธีเปิดอาคารนี้นะครับก็ทำให้เด็กเนี่ยโอ้โหเขาดีใจกันใหญ่นะครับ
ที่จะมีอาคารเรียนหลังใหม่แล้วก็คุณครูก็ชื่นใจนะครับ
แต่หากคุณผู้ชมสนใจเรื่องราวของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา

วันนี้มีในสกรูปหน้าหนึ่งในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยนะครับ
เพราะว่าเป็นโรงเรียนสอนวิชาชีพสื่อดีเด่น
ก็เน้นเรื่องของการคิดวิเคราะห์ริเริ่มสร้างสรรค์ต่าง
ใช่นะครับก็การฝึกเขียนฝึกทำหนังสือพิมพ์
จะทำให้เด็กรู้จักวิเคราะห์มีวิจารณญาณในการอ่านข่าวอ่านสื่อ
รู้เท่าทันสื่อหลักการเหล่านี้ใช้ได้กับสื่ออื่นในโลกออนไลน์ทั้งหมด
นี่คุณครูบอกนะครับ
คิดดูสิเด็กเขาจะได้เรียนเขียนข่าวตั้งแต่ชั้นป๑เลยนะ
คือเป็นน้องน้อยเขียนข่าวไปทำหนังสือพิมพ์นี้
เป็นหลักการพื้นฐานเขียนข่าวซึ่งทางไทยรัฐวิทยานี้นะคะ
ก็ถือว่าทำหลักสูตรสื่อมวลชนศึกษาขึ้นมาเป็นเป็นที่ แรกที่เดียวนี่แหละ อืม
เพราะว่าต้องการที่จะให้เด็กรู้เท่าทันสื่อ
มีการคิดวิเคราะห์แล้วก็แยกแยะได้

เพราะว่าเป็นสกรูปที่ขยายประเด็นอยู่ในหน้าห้าของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

ป สี่ ถึงป หก ทำหนังสือพิมพ์เสมือนให้เด็กวิเคราะห์ได้แล้ว
ก็คิดดูสิ คนที่เรียนจบปริญญาตรีไปแล้วตอนนี้บอกว่าโอ้
เอาหลักที่เรียนมาที่อยู่ไทยรัฐวิทยามาใช้ได้ทั้งการทำงานใช้ในชีวิตประจำวันด้วย
ครับก็ไปติดตามอ่านกันได้นะฮะ
อย่าลืมนะครับหน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้าวันนี้น่าสนใจจริงๆนะครับ